ดวงไฟประหลาดที่ลอยไปลอยมายังเป็นปริศนา
แล้วก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ชัดเจนว่าเป็นดวงไฟอะไร
แต่ชาวบ้านก็เชื่อกันค่ะว่าไม่เป็นกระสือก็ผีปอบนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์กันว่าเป็นดวงไฟอะไรกันแน่นะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ดวงไฟที่เห็นนี้เป็นไฟประหลาดลอยไปลอยมาอยู่บ้านหลังหนึ่ง
ตำบลตาจงอำเภอละหารทรายที่บุรีรัมย์
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
หน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยเขาติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
มีสายสิญจน์คล้องรอบบ้านเลยหน้าห้องน้ำก็มียันติดเอาไว้เหมือนกัน
ไปเจอรอยปริศนาด้วยที่อ่างอาบน้ำแล้วก็พื้นปูนหน้าบ้านนะคะ
นายสอยจิมประโคนค่ะเจ้าของบ้านเขาบอกว่า
คืนวันพระที่ผ่านมาตอนเขาอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมากระทบที่ประตูหน้าบ้าน
เขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูตกใจค่ะ
เห็นดวงไฟเมื่อสักครู่นี้มีหางด้วยนะ
ลอยไปลอยมาอยู่หน้าประตูบ้านคือเนี่ยค่ะ
เห็นเนี่ยไม่รู้แหละว่ามันคืออะไรอะค่ะ
แต่เคยได้ยินชาวบ้านเล่ากันนะว่าดวงไฟลักษณะเนี้ย
ตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เคยเห็นมาแล้ว
มีชาวบ้านเคยเห็นมาแล้วเขาเห็นแบบนี้ก็ขนลุกไปทั้งตัวเหมือนกันนะคะ
ขณะที่หลานสาวของนายสอยเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนอยู่ในบ้านก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ที่ประตูเหมือนกัน
ก่อนที่จะเรียกตาให้ไปดูกล้องวงจรปิด
เธอมั่นใจค่ะว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ยต้องเป็นดวงไฟของผีปอบ

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพี่ที่เคยมานอนที่บ้านเนี่ย
เขาเห็นดวงไฟผีกระสือเนี่ยนะลอยอยู่ในห้องน้ำ
ทั้งที่ในห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไฟ
ตัวเธอก็เลยเชื่อว่าเป็นกระสือแน่นอน
เข้าไปในห้องน้ำไปกินของสกปรกค่ะ
มีพี่คนหนึ่งที่เขาเคยมานั่งเล่นกับหนู
แล้ววันนั้นเขานั่งเล่นกับหนูเสร็จเขากลับบ้านไป

เขากลับไปแล้วเขาเข้าทางหน้าต่าง
แล้วเขาเห็นดวงไฟอยู่ในห้องน้ำแต่เขาไม่กล้าไปแอบดู
ในห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดไฟแต่มันมีแสง
เขาบอกว่ามันสะท้อนกับพื้นในห้องน้ำเขา

เขาก็นั่งตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง

คิดว่ามันเข้าไปทำอะไรครับ
คิดว่าผีโป่งผีกระสือผีปอบไปทั่ว
รู้ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร

ไปถามต่อคุณผู้ชมไปถามต่อกับนายสุรพลทศแก้ว
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่บ้านโคกตาพรมนี่แหละ
ผู้ใหญ่บอกว่าไม่เคยเห็นดวงไฟประหลาดมาก่อน
แต่ได้ยินชาวบ้านบอกมาว่าตอนกลางคืน
จะเห็นดวงไฟเนี่ยลอยไปลอยมาตามถนน

เชื่อว่าน่าจะเป็นดวงไฟที่ชาวบ้านเห็นนี่แหละ

และจะเป็นผีปอบที่ออกมาหากิน
เพราะชาวบ้านบอกว่าเห็นดวงไฟผีปอบเนี่ย
ลอยมาใกล้กับกบเขียดที่ขังไว้

ก็เลยเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติของที่นี่ไปแล้ว
เจอกันบ่อยชาวบ้านเห็นกันบ่อยแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่บ้านของนายสอยจุดที่จับภาพดวงไฟประหลาดได้
นี่แหละว่าเดี๋ยวจะเจอหรือเปล่า

ก็ไม่เจอนะไม่เจอดวงไฟปรากฏให้เห็น
ก็เห็นแต่แมลงกลางคืนที่บินผ่านไปผ่านมาเท่านั้นนะคะ
ทีนี้ก็เลยยังบอกไม่ได้นะว่าดวงไฟที่เห็นเป็นอะไรกันแน่

เดี๋ยวทีมข่าวเนี่ยคุณตินะคะลงในพื้นที่แล้ว
เดี๋ยวคงจะไขปริศนาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง